เขาบอกว่าเป็นการตัดผมแบบใหม่

ฮือด้านนี้ไหน

แม่มันสั่นไปปะล่ะ

เดี๋ยวนะ ตอนแรกก็จะปรามาสว่า ทำเป็นสับปลาดุกไปได้พี่ ลาย โอ้ย เออ เออ
ที่ไหนได้อะ เฮ้ยมันสไลด์เหมือนใช้กันไกลเลย
น้ำแข็งมาอึ้งตอนซอยอะซอยอะโอ้โหมีสไลด์ปลายอะค่ะ
แล้วพอตัวผู้หญิงลุกขึ้นมาเฮ้ยก็ออกมาดูดีเลยนะ
อะไรนะ ชอบชอบตอนซอยและตรงสไลด์ปลายด้วยแบบสับ
การตัดผมภรรยาแบบใหม่แบบสับครับ เฮ้ยทำไมมันออกมาเหมือนดูดิ
แล้วใช้เวลาน้อยมากสี่สิบวิฮะ เสร็จแล้ว ครับ
ก็ถูกใจครับทั้งคนถูกตัดแล้วก็คนตัดครับแต่ว่าคนดูเนี่ยลุ้น
ใจหายใจคว่ำเลยเจ้าของคลิปชื่อคุณแพ็คบอกว่าตัวเขาเนี่ยอ๋อเป็นช่างซ่อมช่างซ่อมรถนะ
แล้ววันนั้นแฟนสาวบอก แพ็คแพ็คตัดผมให้หน่อยก็เลยเอากรรไกรมาตัดผม
แต่ตอนแรกผมก็คิดว่าถ้าใช้กันไกลตัดเนี่ยเดี๋ยวมันไม่ตรง
ก็เลยใช้มีดแทนครับแฟนก็งงมันจะตัดยังไงว่าใช้มีด
ก็เลยปูเสือให้จับแฟนนอนเลยนะ แล้วก็เอากระดาษลังมาปูทับครับ
แล้วก็ให้แฟนนอนสับแบบนั้นไม่ให้ตั้งตัวด้วย
นี่ไม่บอกก่อนด้วยนะ คุณแพ็คบอกนี่เป็นการสับครั้งแรก ค่ะ
มือยังไม่นิ่งเลยให้คำมั่นกับภรรยาว่าเดี๋ยวครั้งหน้าจะสับให้ตรงกว่านี้ครับ
แต่พี่ตอนให้สับผมพี่ต้องไม่มีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนเลย
นี่ต้องแบบรักกันมากเลยนะ